ทีนี้ค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อกันหน่อย
แล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันเนี่ยค่ะบรรยากาศวันนี้คนไปกันเยอะ
กลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ
ผู้ที่ตั้งคันอายุคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
รวมถึงผู้ที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ
ดูบรรยากาศนะคะคนไปต่อแถวรอคิวกันเยอะเลย
คนบอกว่า รอคิวนานจังเลยค่ะ
แล้วรอกันขั้นต่ำนะคะขั้นต่ำคือสามชั่วโมงนะคะ
แล้วนี่คือกลุ่มเสี่ยงนะคะคือผู้สูงอายุ
คือคนท้องคือคนน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ประชาชนบอกว่าก็เข้าใจไม่เป็นไรครับ
ก็รอนานก็รอเพราะอยากฉีดวัคซีนนะคะ
ทีนี้ค่ะมีคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงบอกว่า
ลุงรอสามชั่วโมงแล้วหนู
ชั่วโมงยังไม่ได้ฉีดเลย
ลุงขอนั่งพักขาก่อนยืนรอไม่ไหว
ลุงให้ลูกสาวเดินไปจองคิวแทน
คือทางศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อ

การให้บริการลงทะเบียนสำหรับหญิงตั้งคัน
และผู้ที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัมนะคะ
ปรับเป็นตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น
เริ่มพรุ่งนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
จะไม่มีบริการผู้ที่มาก่อนเวลาครับ
ดังนั้นนะคะคนท้องกับคนน้ำหนักเกินเนี่ย
เขาปรับเวลาเป็นบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ